ทำไมอะ เราไปโล้สัมเภากันเถอะ
รู้ไหมว่าคำว่าโล้สัมเภาแปลว่าอะไร?
ลิเกดังขอโทษโชว์โลสัมเภา ลั่นกลางงานวัด
แต่อาจจะใช้ในบทละครบทลิเก
ว่าเนี่ยนะ ตัวพระตัวนางก็มาโล้สัมเภากัน

แต่ว่าโลสัมเภานี้ เกิดขึ้นบนเวทีลิเก

ฉากเจ้าปัญหาครับคุณผู้ชมครับ
พระเอกกับนางเอกกำลังนะครับ

แล้วมาแสดงกันท่าทีโจ๋งครึ่มแบบนี้

เสียงผ่านเครื่องขยายเสียงเสียงแบบนั้นดังลั่นไปทั้งวัดโอ้โหคุณผู้ชมเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมว่าเอ้ยมันไม่ควรเอามาเล่นในวัดไหม
ฉากนี้บทนี้ที่สำคัญนะครับเป็นการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดด้วยนี่ที่เขาวิจารณ์กันนะ
เหตุเกิดคือวันที่สองมิถุนาคม สองมิถุนายนสองอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แกล้งผิดนะผิดจริงๆ ค่ะ
คือวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาในงานประจำปีของวัดชื่อดังแห่งหนึ่งครับที่พยาว
คณะลิเกที่มาแสดงชื่อคณะลิเกธรรมรักษ์พรเทวา ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายธรรมรัตน์เพชรล้อมนะครับ
คนนี้แหละเป็นหัวหน้าคณะลิเก นะครับก็เล่าถึงฉากที่เป็นปัญหาขอชี้แจงหน่อย ค่ะ
คือไอ้ตัวโกงอะนางโกงเขาเรียกนางโกงนางโกงอะเรียกคนรับใช้ที่เป็นตัวตลกเข้ามาบีบมานวด
ซึ่งในการบีบนวดนะครับด้วยมุกตลกก็บีบไปแล้วก็ร้องเพลงไป
ซึ่งเป็นเพลงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้เมื่อกี้เขาชี้แจงแบบนี้นะเหมือนเพลงที่เขาร้องกันนะครับ
ก็เลยเป็นภาพแบบนั้นออกมาก็ดูไม่ดีแหละแต่จริงๆตอนนั้นก็ต้องการให้มันสนุกสนานเท่านั้นฟังเขาหน่อยฮะ
ตั้งใจคือนักแสดง มันภาพลักษณ์มันอาจจะดูไม่ดีนะครับแต่ว่าด้วยเจตนาของทางคณะลิเกเนี่ยคือตั้งใจแค่เพียงมาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุข
ให้กับคนที่มาเที่ยวชมภายในงานวัดและมานั่งชมลิเกเท่านั้นเองนะครับ
แต่ถ้ามันผิดพลาดไปก็ขอประธานอภัยจริง
ส่วนคนที่คอมเมนต์ด่าว่าเราเราก็จะรับมาเป็นคำอ่า

พี่ธรรมรัฐเขาบอกว่าคณะลิเกมา
มาเอาเครื่องสักการะมาดอกไม้ทูบเทียน
มาขอเข้ามาต่อพระประธานในโบสถ์
ที่ชาวบ้านเรียกว่าองค์พระเจ้าตนหลวง
ซึ่งเป็นพระเก่าแก่อายุกว่า ห้าร้อยสามสิบสอง ปีนะคุณผู้ชมนะครับ
นี้ครับแล้วก็ขอเข้ามาพระในวัดด้วย
ที่ทำการแสดงถึงฉากที่ไม่เหมาะสม
ถ้าพูดถึงโล้สัมเภาแล้วนะครับคุณผู้ชมผมก็ไปหาข้อมูลมา
เป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งในข้อมูลที่มียังมีอีกหลายอัน
แต่เขาบอกว่าทำไมถึงเรียกโล้สัมเภาล่ะ
ที่เรียกโล้สัมเภาเพราะว่ามันเหมือนกับตอนที่คนเรือเนี่ย
ไปเอาใบเรือออกแล้วก็ลักษณะการโยกไปโยกมา
เขาก็เลย เชือกอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ขึงเชือกให้รับ
เขาก็เลยเรียกว่าโลสัมเภาเป็นหนึ่งเท่านั้นนะ
ยังมีการคาดการณ์อื่นอีกว่าคำว่าโลสัมเภาเนี่ย
ที่เขาคิดแบบนี้นะครับแปลว่าแบบนี้มันมาจากอะไร
จากบทละครเรื่องอีเหนาหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกัน

เรื่องโล้สัมเภานี่ถนัด ที่มาของคำว่าโล้สัมเภา หมายถึงอะไร

ถ้าดอมจะเอาไปใช้ก็ได้ ทักครับทักครับทักครับ
โล สำเภาไหมครับโลสำเภาไหมครับ ยา

หยอกอันนี้คุยเล่นกันสนุกนะ